เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ยังไม่มี ใครมาทำงานเลยสักคน
เนี่ยครับ ยังไม่มีใครให้ผมนั่งรอกับกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอะ
โมง จะห้าสิบแล้วครับ ยังไม่มีใครมาทำงานสักคน เอ๊ะ
เอาเป็นหลักฐานนะ แม้กระทั่งห้องรับเรื่องก็ไม่มีใครสักคน
ห้องนู้นก็ไม่มีใครสักคน ไม่มีใครอยู่สักคนในห้องก็หน้าห้อง
แปดโมงครึ่ง นี่มันจะแปดโมงห้าสิบแล้วครับ ไม่มีใครทำงานสักคนครับ ใช่ค่ะ
วันรำลึกวัน พ่อพ่อหลวง
ผม มายื่นเรื่องให้กับผู้ว่านะครับ แต่เผอิญลงไปยื่นที่ศูนย์ดำรงธรรม
แปดโมงสี่สิบห้าไม่มีใครอยู่สักคน ศูนย์ดำรงธรรมอยู่มุมสุดด้านใน ผม
ไปมาแล้วฮะ ทั้งหมดทุกห้องทั้งสองห้องไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่ง
เจอเจ้าหน้าที่กอรมนอยู่คนเดียวเขาบอกให้ผมนั่งรอ
ผมเลยถามว่าเวลาราชการครับ เนี่ยก็อุตส่าห์ยื่นจริงๆก็ยื่นถึงผู้รับ พี่จะยื่นอะไรเอ่ย
ผู้ว่านะครับ แต่ก็ให้เกียรติครับไปส่งที่ศูนย์
ดำรงธรรมแปะรับ มีใบแปะหน้ารับไหมคะพี่ มันต้องแปะปอปริ้นใบรับไหมเนาะ
ก็ปกติผมผมยื่นที่ไหนก็ส่งผู้ว่าเนี่ยศูนย์รวมธรรม
เขาก็จะมารับหรือไม่ก็ไปยื่นที่ศูนย์ดำรงธรรมเลย
แล้วทำไมไม่มีคนอยู่ครับศูนย์ดำรงธรรมอะ
เฉพาะหัวหน้าหน่วยเท่านั้นที่ไป ใช่ไหมส่วนราชการที่ไป แล้วทำไมไม่มีใครอยู่รับเรื่องสักคน
นะศูนย์ดำรงธรรม เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ แต่ว่าวันนี้มีงานพิธีเช้าค่ะงาน งาน งานอะไรนะงานดินใช่ อ่าใช่ ฮะ
การรำลึกถึงอะไรวัน วันฝนหลวงอะ
แต่ผมถามแล้วเขาบอกว่าเฉพาะหัวหน้าหน่วยเท่านั้นแหละครับที่ไป
เจ้าหน้าที่ของสำนักงานจังหวัดต้องไปช่วยอยู่แล้ว แล้วทั้งศูนย์ดำรงธรรมนี่ไปหมดเลยป่ะฮะ จะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ มีพี่นั่งอยู่ไหมคะตอนนี้ ไม่มีสักคนครับไม่มีครับ
จะมีเจ้าที่อยู่นะคะไม่มีสักคนครับพี่อยู่ไหมฮะตอนนี้ไม่มีครับ